หลายชีวิตท่านประธานครับมีจุดจบ
มีจุดจบที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
หลายชีวิต จากไปด้วยวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิต
ที่พวกเราทุกคนเข้าใจกันดีนะครับว่า
วินาทีสุดท้ายของคนที่จะจะจากไปในโลกนี้เนี่ย
เขาจะไปสู่สุขติหรือไม่
หรือเขาจะไปพบพบภูมิที่อยู่ในวงเวียนของความอาฆาต
พยาบาทการจองกรรมและจองเวร
อยู่ที่วินาทีสุดท้ายของคนเหล่านั้น
ท่านประธานครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ผมเชื่อว่า วินาทีสุดท้ายของเขาเหล่านั้นเนี่ย
จากไปด้วยความไม่สงบครับ

จากไปด้วยสิ่งที่เขาหลับตาขณะนั้น
เห็นหน้าคนคนหนึ่งที่ลอยขึ้นมา

ที่ทำให้เขาต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน
หายใจไม่ออกนะท่านประธานครับ
ไอ้เชื้อโควิดมันกินปอดมันหายใจไม่ออก
ไม่ต้องเอาถุงดำคลุมหัวนะท่านประธาน
แค่ไอ้เชื้อโควิดกินปอดนี่ก็หายใจไม่ออก

อาฆาต พยาบาทและจองเวร

ที่เขาเข้าโรงศพขึ้นสู่เมน
โดยไร้พิธีกรรม ไร้ญาติ
ภาพของเขาเหล่านั้นที่อยู่เมนเผาศพ

ภาพเหล่านี้ปกติ
จะมีผู้คนห้อมล้อม
ไปทำพิธีกรรมเพื่อส่งวิญญาณ

แน่นอนครับทุกคนจะมีความปรารถนาดีว่า
ให้ไปสู่สุขติไปสู่สวรรค์ชั้นวิมาร
แต่เขาเหล่านี้ตายแบบไร้ญาติ
ตายแบบขาดมิตร ตายไร้พิธีกรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
ผมจะขออนุญาตท่านประธานครับ
นามของพี่น้องประชาชนคนไทย
นามของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ได้มอบอำนาจมาให้พวกเราเราเป็นตัวแทนเขา
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้น

ที่เกิดจากการกระทำของพวกเราด้วย
ผมจะขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสั้นๆครับ
ทำพิธีไว้อะไรให้กับเขา
เพื่อส่งวิญญาณไปให้เขาไปดี

แด่ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่จากไป
แด่ชีวิตที่ต้องสิ้นสุดไป ในวัยอันมิสมควร
ด้วยเหตุที่มิสมควร
ความทุกข์ทรมานณวินาทีสุดท้าย
ที่จะเป็นสิ่งที่อาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวร

ขอ อโหสิกรรม

อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันและกันไปอีกเลยครับ

กรรมเวรนั้น
จะไปผูกจะไปก่อ
จะไปเกิดกับผู้ใดที่กระทำความเลวร้ายเหล่านี้
นั่นสุดแล้วแต่เวรกรรม พอแล้วครับพอ
ขอดวงวิญญาณของทุกท่านไปสู่สุขติด้วยเถิน

ขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ทำพิธีอย่างนี้
เพราะเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสแม้จะได้ส่งวิญญาณ